ดังนั้นมาตรวจสอบเรื่องราวในโลกออนไลน์กันบ้างฮะ
เป็นเรื่องของคลิปที่บันทึกภาพอุบัติเหตุเอาไว้ได้
ส่วนมากภาพอุบัติเหตุที่เราเอามานำเสนอ
ช่วงนี้ส่วนมากเราจะได้จากกล้องหน้ารถ

ข่าวนี้ก็ได้จากกล้องหน้ารถอีกแล้วนะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์

เป็นช่องทางด้านซ้ายช่องทางคู่ขนาน

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ

อยู่ในวงกลมสีแดงมาแล้ว

แต่ว่าถ้าสังเกตดีก็คือรถจักรยานยนต์คันอื่น

แต่รถจักรยานยนต์คันนี้ซ้อนสามมา
ขี่ย้อนสอนมาจากทางด้านนู้น
แล้วก็เหมือนจะเบี่ยงเข้าช่องทางนี้ออกไปที่ถนนใหญ่เลย

สวนมาที่ด้านหน้ารถกระบะคันนี้พอดิบพอดีเลย
แล้วก็ชนกันเข้าอย่างจังตีรังกากลางถนนแบบนี้เลยค่ะ

รถกระบะเขาก็จอดแล้วก็ลงมาให้ความช่วยเหลือนะคะ
เป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดขึ้นที่ปฐุมธานี
อุบัติเหตุไม่ใช่เคราะหกรรมประมาทล้วน
ภาพนี้ถูกบันทึกจากกล้องซึ่งติดอยู่หน้ารถคันที่ขับตามมา

มีรถจักรยานยนต์ซ้อนสามมาแล้วก็ตัดหน้า รถกระบะ คันนี้แล้ว ก็ชนกันเข้าอย่างจังค่ะอาราธนาสุชิพระลูกแก้ว
คนที่มาคนที่นั่งรถจักรยานยนต์มาน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
เพราะเขาบอกว่ามีผู้ชายมีผู้หญิงแล้วก็มีเด็กอีกหนึ่งคนค่ะ
อกจากนี้นะคะมีเรื่องราวที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ที่นครปฐมที่อำเภอสามพรานเขาบอกว่าเกิดจากการเมาแล้วขับ
คนขับรถต้นเหตุเนี่ยเขายอมรับบอกว่าใช่ครับผมเมา
เมาแล้วก็มาขับจึงทำให้เกิดความเสียหายกับรถคนอื่นอีกหลายคัน
เดี๋ยวไปชมคลิปในช่วงของการที่เขาพูดคุยกันหน่อยค่ะ
ดื่มมา ดื่มมา
ดื่มมาไหม ครับ ดื่มครับดื่มดื่มพยักหน้าหน้าแดงด้วยนะคะ
ผู้โพสต์คลิปนอกจากโพสต์คลิปนี้ไว้แล้วก็ยังระบุบอก
ญาติใครมารับที่สถานีตำรวจภูธรสามพรานด่วน ชนเมากระจายดีนะที่พ่อผมไม่เป็นไร
เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์ของคนที่เมา
แล้วขับด้วยนะคะสร้างความเสียหายให้กับรถยนต์ของคนอื่นแล้วก็รถซึ่งเป็นทรัพย์สินของตัวเองด้วยค่ะ